ปัญหาการค้าบริการทางเพศ
โดยปัจจุบันเด็กตกเป็นเหยื่อเยอะนะครับ

ว่ารูปแบบการค้าบริการทางเพศของเด็ก
เมื่อก่อนจะเป็นตกเขียวก็คือเหมือนกับจ่ายเงินให้กับพ่อแม่ก่อน
ยังเรียนไม่จบก็พามาล่อลวงมา
แต่เดี๋ยวนี้คือเด็กเต็มใจค้าขายบริการทางเพศมากขึ้น
นายวรบตังคณานุรักษ์นะครับประธานคณะกรรมาธิการสังคม
กิจการเด็กเยาวชนสตรี ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส
สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนั้นบอกว่า
หลังจากมีคำถามจากสื่อมวลชนจำนวนมาก
เพื่อถามถึงสถานการณ์การค้าประเวณี
หรือค้าบริการทางเพศของประเทศไทยเนี่ย
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ทั้งหมด
แต่เบื้องต้นเท่าที่รวบรวมข้อมูลพบว่า
น่าเป็นห่วงเพราะปัจจุบันเยาวชนสมัครใจ
จะค้าประเวณีค้าบริการทางเพศมากขึ้น
แตกต่างจากเมื่อก่อนที่มักจะถูกตกเขียว
ล่อลวงมาค้าขายบริการทางเพศ

มาสู่ยุคสองเป็นยุคที่แก้ยาก
ก็คือยุคของเรียกว่าโสเพณีเด็กกึ่งสมัครใจ

ไม่ได้เป็นการถูกบังคับแต่เป็นการสมัครใจมาค้าประเวณี

เยาวชนแล้วก็เด็กที่อยู่ในเมือง
ที่ติดกับการเที่ยวติดกับการซื้อสินค้าแบรนด์เนม
ก็จะมาค้าประเวณีมากขึ้น
สภาวะแบบนี้ในสังคมไทยแบบเมืองยังมีอยู่พอสมควร
นะครับยังมีอยู่พอสมควร
วกกับยุคที่สามซึ่งเป็นยุคที่ ทุกคนตกใจมาก
ก็คือการค้าประเวณีของเด็กผู้ชาย

ซึ่งมาใกล้กับเยาวชนที่ขายตัวกึ่งสมัครใจ
ฉะนั้นในยุคของเยาวชนค้าประเวณีกึ่งสมัครใจ
ยุคของเด็กเยาวชนผู้ชายขายตัวเนี่ยมันมาใกล้กันมาก
รวมทั้งองค์กรสตรีเนี่ยจับตามองมากว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไร
ก็เป็นหนึ่งในข้อกังวลนะครับ
จากยุคค้าขายบริการทางเพศแบบกึ่งสมัครใจ
มาสู่ยุคที่เด็กผู้ชายเยาวชนชายเนี่ย

ครูหยุยบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่หญิงและชายสมัครใจค้าบริการทางเพศ
เป็นเรื่องที่องค์กรต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็
จะช่วยหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้วย
เพราะมันอาจจะนำไปสู่เรื่องของเด็กและเยาวชน
ท้องในวัยเรียนคุณแม่วัยใส
ซึ่งตัวเลขมีอยู่สูงมากในปัจจุบัน
นอกจากนี้จากการรวบรวมข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบอีกด้วยนะครับว่า
เยาวชนที่เป็นคนต่างด้าวหลายสัญชาติถูกล่อลวงมาในหลายรูปแบบ
โดยเด็กพม่าจะถูกนำมาค้าบริการทางเพศมากที่สุด
ขณะที่เด็กกัมพูชาจะถูกนำมาเป็นขอทานมากที่สุด

ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นที่แม่ห้องศรนะครับ
หยุยบอกว่าได้แบ่งการทำงานออกเป็น สาม ส่วน

หน่วยงานนี้คาดว่าใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือน

สองก็คือเครือข่ายองค์กรปกป้องคุ้มครองเด็ก
ที่ตอนนี้กำลังเก็บข้อมูลเชิงลึกในหลายจังหวัด

และทำงานคู่ขนานกับกระทรวงมหาดไทย
ผลออกมาข้อมูลจะตรงกันหรือเปล่า

และส่วนที่สามก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ต้องเข้าไปปกป้องและคุ้มครองเด็กที่ถูกนำมาเป็นเหยื่อ
พร้อมยืนยันว่ากฎหมายป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
กำหนดบทลงโทษที่รุนแรงอยู่แล้ว
หากใครไปเกี่ยวข้องกับเด็กที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
โทษจำคุก สี่ถึงสิบ ปีนะครับ ปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
หากคนที่ทำความผิดเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่
อันนี้ยิ่งต้องได้รับโทษเพิ่มขึ้น สาม เท่าของกฎหมายปกติ
และหากสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นเรื่องจริง
เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องได้รับโทษตั้งแต่ สิบสอง ปีถึง สามสิบ ปีนะครับ
เดี๋ยวเราดูความคืบหน้าในเรื่องนี้แล้วจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ